เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมค่ะ
ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะคะ
จบไม่สิ้นกับนายประจักรชัยหายทองคำอยู่นะตอนนี้
หลายคนคงติดตามแล้วเป็นกำลังใจให้ช่วยน้องอาร์มกันด้วย

แต่ก็มีแบบเสียงแตกสองฝั่งอยู่เหมือนกันนะ
ก็เราได้ดูไลฟ์เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
ตั้งหัวข้อสุดดุเดือดเลยบอกว่า
เนื้อหาใจความที่ทางด้านนายอัจฉริยะได้พูดเอาไว้นะสรุปแบบนี้ค่ะ
ข้อหนึ่งเขาบอกว่ามาตั้งข้อสังเกตถึงทนายความดรท่านหนึ่ง
ที่เป็นที่ปรึกษาให้กับฝั่งนายห้างประจักรชัยค่ะ
บอกเลยว่าเป็นทนายความจริงหรือเปล่า
และตัวเขาเองกำลังเตรียมทำเรื่องตรวจสอบสถานะกับสภาธนายความด้วย
ถ้าไม่ได้เป็นทนายความจริงเดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ข้อสองเขาว่ายืนยันว่าสัญญาธาตุที่ไม่เป็นธรรมเนี่ย
ไปก็จริงน้องอาร์มเซ็นจริงแต่สามารถบอกเลิกสัญญาได้ค่ะ
และในกรณีของน้องอาร์มนายอัจฉริยะบอกเอาไว้เลยว่า
จะเป็นกรณีตัวอย่างให้กับการต่อสู้ของศิลปินที่โดนนายทุนเอาเปรียบค่ะ
โดยทีมทนายความของทางชมรมนี้นะคะ
จะเดินหน้าทั้งเรื่องของการตรวจสอบภาษีเอาแบบย้อนหลังเลยของนายห้าง
มีซุกมีซ่อนอะไรเอาไว้ใต้พรมหรือเปล่าเดี๋ยวมาเคลียร์กัน
รวมไปถึงดำเนินคดีฐานยักยอกทรัพย์ด้วยนะคะ
เนื่องมาจากการไม่จ่ายค่าตอบแทนตามสัญญานั่นเองค่ะ
เห็นเขาบอกว่าอย่างนี้สัญญาเนี่ยเจ็ดสิบสามสิบแต่น้องอาร์มเนี่ย
ได้รับเท่าไหร่คุณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อันนี้ตามที่ทางด้านนายอัจฉริยะได้บอกเอาไว้นะคะ
เขาบอกว่ายืนยันเลยว่านายทุนคนหนึ่งมีนิสัยเอาเปรียบคนโกง
ดิฉันไม่ได้เอ่ยชื่อนะคุณผู้ชมไปฟังกันเอาเอง

ด้วยการโชว์คำตัดสินของศาลค่ะ
ซึ่งทางนายอัจฉริยะได้รับมอบอำนาจมาจากโจทย์ท่านหนึ่ง
ให้มาดำเนินการบังคับคดีให้เป็นไปตามกฎหมาย
คดีนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาระบุว่าเป็นการว่าจ้าง
โจทย์ทำหนังผู้สาวขาเลาะ
คราวนั้นเป็นเงินห้าล้านบาทหนังทำเสร็จแล้ว
ทวงค่าจ้างกันที่เหลือยังได้ไม่ครบค้างอยู่แปดแสน
ฝั่งในทุนเนี่ยค้างนะฮะค้างผู้กำกับคนนี้แปดแสน
ผู้กำกับทวงแล้วทวงอีกทวงเท่าไหร่ก็ไม่ได้

ฟ้องศาลมาแล้วผู้กำกับคนนี้ชนะคดีนะฮะ

เราไปฟังเสียงส่วนหนึ่งของการไลฟ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยค่ะ

ที่จ้างคนมาแล้ว ชักดาบไม่จ่าย

ไม่เคยหลบหนีใครปากกล้าขาสั่น
แล้วเงินแปดแสน

นี่คือพฤติการของนายทุนคนนี้

ถามว่าเรื่องอันนี้เกี่ยวอะไรกับน้องอาร์มหรือเปล่า
คือทางด้านนายอัจฉริยะเนี่ยคือเขาอ้างไว้ว่า

เคยมีประวัติการโกงคนอื่นเอาเปรียบคนอื่นมาก่อน
แล้วทำไมเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับศิลปินหรือว่าน้องอาร์มไม่ได้

จะช่วยเหลือทางด้านน้องอาร์มเต็มที่เลย